วันนี้นะครับมายื่นแก้อุทธรณ์ของคดีหวย สิบสอง ล้านที่ศาลจังหวัดนางรองนะครับ
ยื่นไปสู้กันต่อในศาลอุทธรณ์ภาคสาม แล้วก็มาตรวจเช็คสำนวนคดีที่ทางพนักงานอัยการส่งฟ้องทางอีกฝั่งนะ
ซึ่งคดีนี้ก็อยู่ในศาลจังหวัดนางรองเหมือนกัน
ล่าสุดนะครับศาลสั่งจำหน่ายคดีชั่วคราวเพื่อรอผลของคดีศาลอุทธรณ์ในคดีที่มีการสู้กันต่อเนี่ย
และเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับจะเดินทางไปที่สภ.นางรองไปตามคดี
เรื่องของฟ้องเท็จเบิกความเท็จว่าทางพนักงานสอบสวนมีความเห็นว่า
คุยกับลูกสาวเหรอลูกสาวมันไม่ได้เห็นเลย

ค่ะตั้งแต่นู้นแหละลูกสาวมันก็ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้โทรมาหาแม่เลย

แล้วตอนนี้แม่มานิดเขากังวลเรื่องคดีไหมคะ
ก็กังวลอยู่มันไม่มันก็คิดว่ามันไม่ถูกเนอะคิดคิดอยากให้เรื่องมันจบจบไปอะ อืม

ป้าก็อยากให้เรื่องมันจบไปมันไม่ได้เป็นความจริงอะไรอะ

ป้าทำงานสองสามวันวิ่งขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
เนี่ยเราก็ลำบากไปด้วยเลยเนี่ย
ลำบากสิต้องหาเงินเลี้ยงมันด้วย
ถ้ามันถูกลอตเตอรี่จะไม่ได้เลี้ยงมันเลยนี่เลี้ยงมันเลยอะ

เพราะว่าทนายรณรงค์ไปตามอยู่หลายเรื่องทีเดียว
เมื่อวานนี้ที่เราเอาข่าวนี้มาคุยกันเนี่ย
บอกคุณผู้ชมตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะเป็นข่าวเก่านะคะ
เพียงแต่ว่าเก่าจนนึกไม่ออกแล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยมันคือเรื่องไหน
เพราะว่าในช่วงสองสามปีที่ผ่านมาเรื่องลอตเตอรี่มีเยอะนะคะ
ทั้งที่เราคุยแล้วก็ไม่ได้คุยในรายการนะคะ
นี่เป็นหนึ่งในคดีเกี่ยวกับลอตเตอรี่นะคะ
แต่ว่าอันนี้ตัวเลขน้อยกว่านิดหน่อยนะคะ
คือสิบสองล้านบาทจากการถูกลอตเตอรี่สองใบนะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องภายในครอบครัวด้วย
เมื่อวานนี้พอย้อนคดีขึ้นเหมือนคล้ายกับเป็นคดีใหม่นะคะ
ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมดูวันนี้ขอเวลาเล่านิดเดียว
คดีนี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นในครอบครัวสองครอบครัวนะคะ
เป็นครอบครัวที่ลูกสาวของครอบครัวหนึ่งกับลูกชายของอีกครอบครัวหนึ่งเนี่ย
กินอยู่กันนะคะแล้วก็ไปอยู่ที่บ้านของเด็กผู้ชายนะคะ
ทีนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่าเด็กผู้ชายเนี่ยนะคะ
แล้วก็ร่วมกับเด็กผู้หญิงด้วยนี่แหละบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ใบ สิบสองล้านแต่ว่าเอาไปฝากไว้ที่แม่ของเด็กผู้หญิงนะคะ
แล้วก็ทีนี้ก็มีการเอาไปขึ้นเงินเอาเงินไป
ไม่คืนเงินกันก็กลายเป็นว่าเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงกลางเนี่ยนะคะคือคุณแม่มานิดเนี่ยแม่ของเด็กผู้หญิงนะคะ
ก็เลยโดนแจ้งความในข้อหายักยอก
ทีนี้พอสาวกันไปสาวกันมาคือบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยคุณคุณแม่เนี่ยแทบจะคุยกับเราน้อยมากไม่ว่าจะนั่งอยู่ในรายการหรือว่าจะจะได้คุยกันวันนี้แล้วก็ตามเนี่ยนะคะคือพูดน้อยน้อยจริงๆน้อยจนต้องให้คนอื่นพูดแทนนะคะคือคุณแม่ก็ยืนยันว่าไม่เคยเห็นลอตเตอรี่ไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไปขึ้นเงินผู้ที่ถูกกล่าวหา

ประกอบกับอย่างอื่นเช่นเอกสารจากสำนักงานสลากที่ได้มาก็พบว่าจากที่เด็กผู้ชายเคยบอกว่าหนึ่งในสองใบมันมีชุดที่สิบสี่ปรากฏว่าชุดที่สิบสี่ที่ว่านี้มีเจ้าของขึ้นเงินไปแล้วมีหลักฐานสลากหลังอยู่จังหวัดอื่นไม่ได้เกี่ยวข้องกับครอบครัวน้องผู้ชายคนนี้ที่จังหวัดนี้ไม่เกี่ยวกันเลยแล้วก็ที่สำคัญมีการแก้ด้วยค่ะมีการแก้ตัวเลขชุดด้วย
นะคะว่าอ๋อจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้จำว่าเป็นชุดที่สิบสี่คือเรื่องตอนนั้นมันมาแบบนี้เลยแล้วเรื่องก็หายไปเลยก็นึกว่าไม่มีอะไรแล้วจนกระทั่งทนายรณรงค์เดินทางไปเมื่อวานนี้ก็บอกนักข่าวพอหยิบมาดูกันเอ้ายังมีอีกหลายคดีนะคะคดีที่ยังต้องฟ้องกันอยู่ซึ่งยอมความกันไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นแจ้งความเท็จเบิกความเท็จแล้วก็ฟ้องเท็จนอกเหนือจากนี้คือคดีพรากผู้เยาว์เพราะว่าน้องผู้หญิงอายุ

คือทางฝั่งคุณน้อยไปมีใครบ้างคะ
ไปกับน้ามานิดสองคนค่ะ ไปกับน้ามานิด

ปาดีไปหรือเปล่า ป้าแม่ไม่ได้ไปค่ะแม่อยู่บ้าน อ๋อ แต่แต่กลับไปที่จังหวัดใช่ไหม ใช่เขาต้องมาดู ของที่บ้านไม่มีคนอยู่ค่ะไม่มีคนเลี้ยงวัว
คือกลับไปนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ไปทำธุระเรื่องคดีด้วยใช่ไหมคะ

เพราะว่าตอนนี้คุณแม่คุณแม่คุณปราณีโทษค่ะคุณแม่คุณฉวีวรรณคือคุณปราณีเนี่ยมาออกมาทำงานจังหวัดอื่นแต่รอบนี้กลับไปที่จังหวัดนั้นแต่ว่าไม่ได้ไปที่ศาลที่อะไรด้วยใช่ไหมคะ
เป็นพ่อค่ะพ่อพาไปพ่อพาไปศาล
ทีนี้วันนี้เราไปสองคนก็คือเราก็คือคุณฉวีวันกับแม่มานิดเนี่ยนะคะสองท่านแล้วก็ไปกับทนายรณรงค์แล้วก็ทีมงานทนายรณรงค์ใช่ไหมคะ
ทางฝั่งผู้กล่าวหามีใครต้องมาไหมคะ

ไม่มีวันนี้ไปไหนมาบ้างคุณน้อย
ไป ยื่น ยื่นเอกสารที่ศาลแล้วก็ไปที่สถานีตำรวจนางรองค่ะ อ่าไป
ไปยื่นเนี่ยที่ไปยื่นเอกสารเนี่ยไปยื่นเพื่อที่จะคัดค้านยื่น

ยื่นแก้ใช่ใช่เพราะว่าทางนู้นเขาอุทธรณ์ทางนี้ก็ไปยื่นแก้ใช่ไหมคะ

ตอนที่ไปที่ศาลนี้ไม่เจอใครอยู่แล้วใช่ไหมก็ไปเฉพาะทางฝ่ายเราใช่ไหมคะ
แล้วดำเนินการอยู่นานไหมคะเรื่องยื่นแก้อุทธรณ์เนี่ยค่ะ
ก็ไม่นานเท่าไหร่ค่ะก็ออกมาแล้วก็ไปที่สถานีตำรวจนางรองต่อ
คดีที่ไปที่ศาลเนี่ยคือคดียักยอกใช่ไหมคะคดีหลัก
แล้วก็ที่ไปที่สพนางรองใช่ใช่ไหมคะ ที่สพนางรองไปไปทำอะไรบ้างคะ
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ เกี่ยวกับเอ่อเบิกความเท็จเนี่ยค่ะ นะคะ อืม

ก็นานพอสมควร
นานเลยเหรออืม จริงจริงเอ๊ะจริงจริงคดีนี้ก็เคยมีการสอบกันไว้แล้วอยู่แล้วป่ะคะ

แล้วสอบสอบเพิ่มประเด็นอะไรบ้างคะคุณน้อย
ท่านถามท่านตำรวจท่านถามว่าอะไรบ้างคะ
ก็ถามว่าเกี่ยวกับเรื่องลอตเตอรี่นะคะ อืม
คือแบบว่า ไม่ได้เอาไปอย่างเงี้ยเคยเห็นหรือเปล่าอย่างเงี้

เดี๋ยวจะคุยเดี๋ยวคุยช่วงหน้าเดี๋ยวคุยช่วงหน้านะคะ
เอ่อตอนที่สอบปากคำเนี่ย
ถามเหมือนเดิมเลยใช่ไหม อ่า ค่ะใช่ค่ะ
ตัวคุณน้อยเองเนี่ยตัวคุณน้อยเองถูกกล่าวหาว่าเป็นคนที่นำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะในคดีนี้เนี่ยคดีหลักนะคะก็จะมีคนถูกกล่าวหาคือคุณมานิดนะคุณแม่ของน้องผู้หญิงนะ
แล้วก็ตัวคุณน้อยคุณฉวีวันนะคะอีกคนนึงคือลูกสาวคนคนโตของแม่มานิดใช่ไหมคะ

คือเขากล่าวหาว่าที่ไปบุกลุกบ้านเขานะคะเพราะว่าไปไปด้วยกันกับแก้วสองคนน้อยไปกับแก้วสองคน
คือมันมีมันมีหลายมันมีหลายคดีใช่ไหมอย่างแม่มานิดเนี่ยเจอข้อหายักยอกลอตเตอรี่เขาใช่ไหมคะ

แล้วก็คุณน้อยเนี่ยเจอว่าเนี่ยพอแม่มานิดเอาลอตเตอรี่มาก็บอกให้คุณน้อยเอาไปขึ้นเงิน

ตอนนั้นที่ที่กล่าวหากันเนี่ยคือคุณน้อยถูกกล่าวหาว่าเอาไปขึ้นเงินแล้วได้เงินมาหรือยังนะ
ได้เช็คได้เป็นเช็คมาด้วยค่ะ อ่า

ส่วนลูกสาวอีกคนคือคุณแก้วคุณแก้วโดนว่าไปบุกลุกบ้านน้องผู้ชายซึ่งซึ่งลูกสาวแม่มานิดอยู่ใช่ไหมคะ
แล้วคุณน้อยโดนเรื่องโดนโดนเรื่องบุกลุกไหม

วันนี้ที่ตำรวจสอบปากคำตำรวจได้ให้ ต้องแสดงหลักฐานอะไรเพิ่มเติมไหมคะหรือสอบสอบอย่างเดียวเลยคำพูดอย่างเดียวเลย
ก็ก็สอบสอบเหมือนเดิมอะค่ะ
ตำรวจบอกไหมว่าคดีมันจะยืดเยื้อเปล่าหรือเราได้ถามตำรวจไหมคะ
ไม่ไม่ได้ถามค่ะแต่ก็เขาก็บอกว่ามันน่าจะยืดเยื้ออ่า
คุณน้อย ถ้าเอาตั้งแต่ตอนที่มันเป็นคดีเนี่ยนะคะคือตอนนั้นเนี่ยทั้งน้องผู้หญิงน้องผู้ชายยืนยันเสียงแข็งนะ
ว่าลอตเตอรี่เขาซื้อมาจริงแล้วก็เอามาฝากไว้ที่แม่นะแม่มานิดเนี่ยแล้วแม่มานิดก็ให้คุณน้อยเนี่ย เอาไปขึ้นเงินอ่าแล้วก็ได้เช็คกลับมา
แล้วหลังจากนั้นข่าวมันแผ่วๆนะคะแต่ว่ามันมีมันมีการเปิดแชทในโทรศัพท์ที่น้องผู้หญิงลูกสาวแม่มานิดเนี่ยคุยกับเพื่อนตัวเองด้วยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะเห็นข่าวค่ะ อ่าอ๋อ

ค่ะรู้จากข่าวเหมือนกัน
ได้ไปสอบถามสอบสอบถามเพื่อนน้องผู้หญิงไหมได้เจอกันไหม
ไม่ได้เจอค่ะแต่ว่ามี น่าจะเป็นแก้ว แก้วแก้วทักไปถามแบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนน้องคนนั้นอีกทีแล้วมั้งค่ะ

กันประมาณเนี้ยค่ะเขาก็บอกว่าบอกว่ามันบอกว่าไม่ถูกอย่างเงี้ย

แล้วถามว่าถูกถูกหวยหรือเปล่า

แต่ทีนี้มันก็มีข่าวออกมาแก้ก็คือทางทนายความของทางฝั่งฝั่งโจทย์นะคะ
เขาก็บอกว่าไอ้ความหมายว่าคือเอ่อเรียนเห็นในข่าวคือพิมพ์ว่าบ่อบ่อคือไม่เรียนแปลถูกนะไม่อ่า
ทนายเนี่ยอธิบายว่าคำว่าไม่ตอนนั้นไม่ได้แปลว่าไม่ถูกลอตเตอรี่แต่เหมือนกับว่าแบบไม่ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะพูดทนายห้ามไว้อะไรประมาณนี้เปล่าคะ
มันก็แปลแปลได้หลายอย่าง แต่มันน่าจะไม่ไม่ถูกมากกว่าค่ะไม่ถูก
แล้วที่ได้ยินมาเล่ากันว่ายังไงอีกคะที่เด็กเขาคุยกันเองแล้วก็เล่ามาถึงเราเนี่ย
เขาก็บอกว่ามันไม่ถูกหรอกเขาก็บอกไม่ถูกเพื่อนเพื่อนเขาก็ไม่มีใครเชื่อนะคะ
เพื่อนใครเพื่อนน้องผู้หญิงอะเหรอ ค่ะใช่ค่ะ ทำไมอะคะเขามีเพื่อนสนิทได้คุยกับเพื่อนสนิทเขาบ้างไหมคะ
มันก็ไม่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้คุยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาสนิทกับใครบ้างอะค่ะ แต่แต่ที่ถามถามดูเขาก็บอกว่าไม่เห็นเล่าเรื่องถูกลอตเตอรี่แต่ว่าถามไปเขาก็บอกว่าไม่ถูก อ่า
แล้วทำไมเพื่อนถึงไม่เชื่อว่าน้องเขาจะถูกลอตเตอรี่ได้อะคะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน อืม
เขาติดต่อกับเพื่อนบ้างไหมคะน้องผู้หญิงเนี่ย
เหรอคะไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าช่วงนี้เราไม่ไม่ได้ค่อยคุยกันไม่ได้คุยกันเลย
แล้วน้องเนี่ยก็ ไม่คุยกับใครที่บ้านเลยใช่ไหมคะ
คุณน้อยตัวคุณน้อยเองเนี่ยจริงสนิทกับน้องอิ๋วไหมคะ
ก็สนิทสนิทนะคะเพราะว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก

เป็นไปได้เหรอที่น้องอิ๋วจะพูดไม่จริงเป็นไปได้เหรอคะจากที่เอาเฉพาะจากที่เรารู้จัก
ก็โกหกบ่อยอะค่ะก็เลยแบบไม่เชื่อไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
แล้วน้องอิ๋วจะโกหกทำไมให้คุณแม่เดือดร้อนล่ะคะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่แต่ที่เอามาถามที่บ้านก็บอกว่าไม่ไม่ถูกบอก
ไม่มีไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ก็บอกอย่างเงี้ยแต่กลับไปที่บ้านนู้นกลับพูดเป็นอีกอย่างอะ
คุณน้อย คุณน้อยเคยเล่าหรือเปล่าว่าตอนที่มาพูดที่บ้านบ้านแม่บ้านตัวเนี่ยนะคะ ไม่ตรงกันเลย
คือตอนนั้นมีคนได้ยินกันหลายคนใช่ไหมคุณน้อยเคยเล่าใช่ไหม

อยู่เยอะค่ะเจ็ดแปดคนได้มั้งคะ

ญาติอะค่ะ อ่าอ่า แล้ว
แล้วตอนที่คุยน้องอิ๋วเขาคุยกับใครอยู่ตอนนั้นคะ
ก็คุยกับป้าคุยกับป้าด้วยป้ารัตนา
แล้วก็พูดเลยว่าไม่ได้ถูกเนี่ยนะ
ก็นั่งล้อมวงกันถามนะคะ เขาก็บอกว่าเขา ไม่ไม่ถูกไม่ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อเขาบอกอย่างเงี้ย อ๋อ อืม
แล้วมีใครแบบได้เอ่ยปากถามไหมคะว่าเอาแล้วทำไมถึงไปบอกเขาว่าถูกล่ะเนี่ยเป็นคดีทำไมถึงแจ้งความ
ค่ะถามแต่แต่เขาไม่ยอมบอก
เขาโดนบังคับไหม คุณน้อยว่าน้องเนี่ยโดนบังคับให้ต้องพูดอย่างนี้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันไม่น่าจะโดนนะ หนูว่า
เขาเป็นเด็กขี้เล่นหรือเปล่า
เขาเป็นเด็กขี้เล่นไหมแบบพูดเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นเด็กขี้เล่นไหมเดี๋ยวถูกหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้คือเป็นเด็กขี้แหย่ขี้เล่นไหมคะ
ปกติอยู่ที่บ้านแกจะไม่ค่อยพูดอะค่ะ
อ๋อเหรอ เป็นถามคำตอบคำประมาณเนี้ยค่ะ
กับพี่สาวเขาที่ชื่อน้องแก้วเนี่ยนะคะพี่สาวเขาอิ๋วกับแก้วเขาสนิทสนมกันไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าแก้วแก้วจะไม่ได้อยู่บ้านแก้วไปทำงานตลอด

จากที่บอกว่าเมื่อสักเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสักวันที่ยี่สิบเนี่ยน้องกลับมาบ้านแต่ว่าไม่ได้ค้างที่บ้านใช่ไหมไปค้างบ้านญาติใกล้ๆใช่ไหมคะ

เคยมีการคุยกันไหมคะว่าอยากจะไปคุยกับทางฝั่งบ้านน้องผู้ชายว่าพอเถอะคดีจบแล้วดีกว่าไม่ต้องสู้กันแล้ว
เคยเคยคุยกันในบ้านไหมคุณน้อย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
เพราะว่าเราก็บริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้เอาของเขามา
เขาก็จะพูดประจำพูดบ่อยๆพอเจอหน้าเราเขาก็บอกว่า รู้อยู่แก่ใจทำอะไรไว้เขาก็จะพูดประมาณนี้ค่ะ
ขออนุญาตถามนิดนึงนะคะคือ เวลาคุยกันตามปกติถ้าไม่ได้เจอกันที่ศาลเนี่ยก็คือไม่ได้เจอกันเลยแล้วก็ไม่ได้คุยกันเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เคยเห็นหน้ากันเลยค่ะ
แล้วถ้าตามปกติถ้าคุยกัน ก็ไม่ได้สนิทสนมกันเนอะใช่ไหมสองบ้านนี้

ตอนขึ้นศาลนี่ดูจะเคืองกันแล้วใช่ไหมคะเพราะมันเป็นคดีความต้องสู้กันอะ

เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้คุยกันในบ้านเลยว่าไปคุยกับเขาดีกว่าว่าอย่าต่อความยาวเลยก็คือสู้คดีไป

คุณน้อยเรียนเคยสัมภาษณ์แม่มานิดนะมากับแม่คุณน้อยนั่นแหละมากับคุณป้าปานีแหละนะคะ

แม่มาริพูดน้อยมากเลยนะตอนนั้นไม่แน่ใจว่า

ไม่แน่ใจว่าเครียดหรือเปล่าเลยพูดน้อยมากจริงก็เป็นคนไม่ค่อยพูดใช่ไหม
เป็นคนไม่ค่อยพูด แล้วแกก็จะจะพูดไม่ทันคน

จะบอกว่าเดี๋ยวรายการเรานะ

แล้วกลับมาเดี๋ยวขอลองสายแม่มานิดหน่อยบอกคุณจอมขวัญอยากคุยด้วย
ไม่ได้คุยกันนานแล้วนะคะเรื่องยังไม่จบสักทีอ่าขอสวัสดีคุณน้อยตอนนี้ก่อนนะคะ ค่ะอ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับเจ้าตัวนะคะคือคุณแม่ของน้องผู้หญิงที่เป็นผู้ถูกกล่าว ค่ะค่ะ
หาว่าเอาลอตเตอรี่ไปจากที่ลูกสาวกับลูกเขยมาฝากไว้สักครู่ค่ะ คือเรื่องหวยลอตเตอรี่นะคะอยากบอกว่า จริงไม่จริงเขารู้อยู่อยู่สี่คนอะ
ไม่พูดจริงอยู่แดนแล้วก็อิ๋วแล้วก็แม่แล้วก็ยาย
เขาที่เขาเห็นด้วยกันอ่าอ่านอก
จากนั้นเราไม่รู้เราเริ่มลูกลูกสาวกับลูกชายแค่โทรมาบอกว่าแม่ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง อ่า ทีนี้แม่ถามว่า อืม
รางวัลที่หนึ่งอยู่ไหนลูกบอกว่าเอาไปให้แม่ยายขึ้น แม่บัวตันน่ะรู้ว่าลูกชายถูกลอตเตอรี่อะวันที่เท่าไหร่จ๊ะ วันที่หนึ่งเมษาค่ะ กี่โมง เขาโทรมาหาแม่สี่โมงเย็นค่ะ เย็นเราเกือบจะห้าโมงอะค่ะ สี่โมงเย็น
แล้วตอนที่เขาโทรหาแม่เขาอยู่ไหนคะ
ตอนนี้โทรหาแม่เขาอยู่บ้านแล้วก็เอาหวยลอตเตอรี่ไปให้แม่ยายเขาแล้วก็โทรบอกแม่
แล้วเขาบอกแล้วตกลงเขาได้ถ่ายรูปไหม?
เขาไม่ได้ถ่ายค่ะโทรศัพท์เสียทั้งสองคนเลย

เดี๋ยวแล้วเขาโทรหาแม่เขาใช้โทรศัพท์ใครคะ
โทรศัพท์พี่ชายเขาค่ะลูกพี่ลูกน้องกัน
แล้วเขาไม่ยืมโทรศัพท์พี่ชายลูกพี่ลูกน้องเขาถ่ายรูปล่ะคะ
ก็แม่บอกให้เขาเอาโทรศัพท์ไปถ่าย
แล้วทีนี้เขาก็เอาไปบ้านแฟนเขา

แล้วทีนี้เขาก็เลยว่าแม่เขาบอกว่าให้เอาหอยลอตเตอรี่ให้พี่น้อยเอาไปขึ้นแล้ว
สองคนเขาเลยกลับบ้านมาเขาบอกว่าแม่ผมถ่ายไม่ทันหรอกเพราะว่า
เขาเซ็นชื่อเขาไว้ข้างหลังไหมคะ ก็เขาว่าเขาเซ็นไว้ใบหนึ่งค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องที่พูดเรื่องการเซ็นสลักหลังเอาไว้เนี่ยมัน
มันทำให้มีปัญหาในในตัวหลักฐานเองนะคะเพราะว่า ถูกสองใบนะคะ
มีใบหนึ่งที่เซ็นเอาไว้แต่ปรากฏว่าใบนั้นไม่ใช่
มีเจ้าของแล้วขึ้นเงินหมดแล้วนะคะสำหรับงวดนั้น เลขนั้นนะคะ
เราจะคุยกับอีกหนึ่งท่านไม่รู้จะคุยกับดิฉันเยอะหรือเปล่านะคะ
แม่ของน้องผู้หญิงนะคะที่ถูกกล่าวหาในคดีนี้ว่า
แม่มณิษฐ์สวัสดีค่ะ แม่เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขึ้นไหม สบายใจ สบายใจค่ะ ไม่เป็นจริงเนาะแม่บริสุทธิ์นะ
แล้วกังวลไหมเนี่ยยังต้องสู้คดีต่อนะคะ
ก็กังวลค่ะแม่ก็อยากให้มันจบค่ะ อ่าเอ๊ะแม่เคยเคยเคยปรึกษากันในบ้านไหม
ว่าเอ๊ะหรือเราจะไปคุยกับครอบครัวของน้องผู้ชายดีนะ
ยังไงก็เป็นญาติยังไงก็ดองกันว่าเอ๊ะจบแล้วไหมคดีนี้
คิดจะไปคุยกันดีๆไหมคะแม่ไม่ต้องมาเจอกันที่ ศาลอะ ไม่ไม่ ไม่ไม่แม่ไม่ไป
ทำไมล่ะ ก็ไม่อยากเจอหน้าเขาเพราะว่ามันไม่เป็นจริงมันมาใส่ร้ายน่ะ
เขา อืมก็ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็เชื่อนั่นน่ะ อยากเห็น
นะคะแต่แต่ไม่ตั้งแต่มีคดีกันขึ้นโรงขึ้นศาลจนถึงตอนนี้ก็ไม่เจอกันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้ไปมาหาสู่กันอยู่แล้วใช่ไหมคะแม่ อ่า ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่
แล้วน้องอิ๋วค่ะลูกสาวคุณแม่เนี่ยมาหาบ้างไหม
เขามามาอยู่สองวันเขาก็ไปอีก มาเมื่อไหร่จ๊ะแม่ มาช่วงเดือนก่อน อ่า
เห็นน้อยบอกว่ามากลางเดือนสักราววันที่ยี่สิบที่แล้วใช่ไหมคะ จ้ะใช่ค่ะ
อ่าแล้วได้เจอหน้ากันไหมคะแม่ ก็เจอแต่ไม่เจอบ่อยเขาไปเที่ยวกับเพื่อนเขา
แต่นอนเขาไม่ได้นอนกับแม่นะเขาไปนอนบ้านป้า อ่าบ้านป้าอยู่ไกลไหมกับบ้านแม่
ไม่ไม่ไกลค่ะบ้านพี่สาวแม่นี่แหละคนโตพี่สาวคนโต อืมแม่แล้วแล้วน้องมานี่ได้ทักทาย
นั่งคุยกับแม่ไหมคะ ไม่ ไม่ทักทายเลย เจอชั่วคราวเจอ ได้เจอหน้ากันไหม
เจอหน่อยหน่อยนะแม่ก็ไม่ได้อยู่ไม่ไปเลี้ยงวัว ค่ะค่ะ อ๋อ มามาสองวันไม่ได้นั่งกินข้าวกันเลยเหรอแม่จ๋า
ไม่ค่ะไม่ได้กินข้าวกับแม่เขาไปกินกับเพื่อนเขา อ่าอ่าอ่าไม่เอาเด็กหน้าวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่นะ

มาเนี่ยตำรวจสอบแม่ด้วยใช่ไหมคะ ตำรวจสอบแม่อยู่นานไหมคะ ค่ะค่ะ
ก็นานพอสมควรค่ะ อ่าตำรวจถามอะไรบ้างแม่เอาเท่าที่จำได้อะค่ะ ก็ถามว่าได้เขาได้เอามาให้จริงไหมได้ไป
เคยเคยเคยต้องตอบตำรวจไปแล้วเมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะอ่าตำรวจท่านเดิมหรือเปล่าที่เราเคยเจอ
ท่านเดิมค่ะ ค่ะ อ๋อ คุยกันนานไหม
ก็นานพอสมควรค่ะ ค่ะ นานเลยเหรอ อ๋อแม่แล้วนี่ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
ใช้ชีวิตปกติ จ้าชีวิตปกติก็อยู่บ้านกับยายก็เลี้ยงวัวตามปกติ
เห็นคุณป้าปานีบอกว่านี่ยังต้องช่วยเหลือกันอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ยังช่วยเหลือกันอยู่แกก็ไปรับจ้างพี่ปณีไม่ได้อยู่บ้านหรอก
ใช่คือไม่จะกระเซาว่าตกลงไม่ได้ถูกลอตเตอรี่เนาะ
เพราะว่ายังต้องช่วยเหลือกันอยู่เลยนะเนี่ย แม่จ๋า ค่ะค่ะใช่ค่ะ
คดีนี้เนี่ยมันยังค้างอยู่อีกหลายอันไม่ว่าจะเป็นแจ้งความเท็จ
ความเท็จฟ้องเท็จอะไรเนี่ยนะเวลาไปเวลาต้องไปสาร
หรือว่าเวลาต้องไปโรงพักอะไรเนี่ยนะค่าใช้จ่ายเยอะไหม?
ก็ถ้าถ้าถ้าเหมาเข้าไปนะก็แปดร้อยค่ะ ค่ะ ไปกลับอะป่ะคะ
ไปกลับ สักครึ่งปีมานี้ไปกี่ครั้งแล้ว ไปบ่อยค่ะ บ่อยด้วย
บางทีจ้ะบางทีป้าปานีเขาว่างเขาก็พาไปถ้าเขาลางานไม่ว่าง
ก็จะจ้างเขาไปค่ะ โอ้โหลุงรังเหมือนกันนะเป็นคดี จ้าใช่
เอาล่ะไม่เป็นไรวันนี้ทนายรณรงค์บอกแม่ว่าอะไรบ้างคะ
ใกล้จบหรือยังคดี แกก็ว่าใกล้แล้วค่ะ อ่าคุณแม่ระหว่างนี้เนี่ยนะ
แม่ได้ยินมาบ้างไหมคะว่าเอ๊ะมีน้องน้องอิ๋วหรือว่าแฟนน้องอิ๋วก็แล้ว
แต่ไปคุยกับคนนั้นคนนี้ว่าแบบเรื่องมันเป็นยังไงเขาคือเขา
เขาไปเล่าให้ใครฟังแล้วมีเข้าหูแม่บ้างไหม ไม่มีค่ะเงียบ เงียบกิ๊บเลยนะ
ค่ะ อ่าแล้วคนแล้วคนในหมู่บ้านเขาคิดกันว่ายังไงบ้างคะแม่
หลังจากมันเป็นคดีใหญ่ใหญ่อยู่ช่วงตอนนั้นน่ะนะคนในหมู่บ้านในพื้นที่เขาคุยกันว่า
ไงบ้างคะ ก็เขาคุยว่ามันไม่เป็นจริงค่ะไม่น่ามาใส่ร้ายแม่เนาะเขาว่า
ถ้ามันถูกจริงมันมันจะอยู่อย่างนั้นเด้อเขาก็ว่าอย่างนี้เนาะ จ้ะเขาพูดกัน ลูกไม่น่าทำแม่แบบนี้เขาก็ว่ากันเนาะ อืมอืม เอาล่ะไม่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
ไม่เป็นไรอันนี้เราอยู่ที่ลำพูนแล้วเนอะ
ค่ะยังไงขอบคุณแม่นะคะ ค่ะ ค่ะ

แสดงว่ามานั่งอยู่ในรายการเรามันไม่คุ้นจริงนะคะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้าขมวดสรุปคดี
ที่น่าจะแบบอาจจะไม่ต้องตามกันรอบสามแล้วก็ได้นะคะกับทนายรณรงค์สักครู่ค่ะ
ปิดท้ายกระชับด้วยที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะทนายรณรงค์สวัสดีค่ะ

วันนี้ไม่มีอะไรเนาะราบลื่นก็ทำไปตามขั้นตอนใช่ไหมคะ

เพราะว่าไม่ได้เจอหน้ากันสองฝั่งอยู่แล้วเนอะ
ครับก็ยังถือว่ายังมีความล่าช้าอยู่นะครับ
เพราะว่าคดีคดีที่หนองหงไม่ขึ้นศาลแล้วเหลือคดีนางรองเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นศาลเลย

เชิญทนายรณรงค์อธิบายเลยก็ได้ค่ะเชิญค่ะ
คือคือคือวันนี้ไปไปที่ศาลแล้วก็ตรวจสำนวนในคดีที่ทางอายการส่งฟ้องมาด้วย
แล้วก็พบว่าจริงแล้วเนี่ยตอนที่เขามีการไก่เกลี่ยเมื่อกี้ที่คุณจอมขวัญถามนะว่ามีการคุยมีการเจรจากันไหม
มันเคยเกิดขึ้นที่ศาลจังหวัดนางรองวันนั้นป้า ไปกันหมดแม่โบตันก็มา
แต่ไม่คุยกันไม่คุยกัน อืมจนสุดท้ายพอพอบอกว่าไม่คุยกันผมเลยบอก
ถ้างั้นป้าเรียกค่าเสียหายไปเลย ถ้ายืนยันจะสู้เราก็สู้
คือคือจริงก็ไม่อยากไม่อยากเป็นคดีกันหรอกใช่ไหมคะคือคุยกันนั่นแหละ
ถูกต้อง แต่แต่ที่บอกว่าไม่ไม่คุยกันนี่คือยังไงคือโทษนะคะคือเป็นเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่แบบไม่คุยกัน
หรือว่าต่างฝ่ายต่างยันว่าจะสู้คดีคะ เขาเชื่อว่าทางเราถูกหวยอะครับคุณจอมขวัญ
เขาเชื่อว่าทางเราเนี่ยมีเงินสิบสองล้านอยู่แต่อาจจะไปอยู่ที่ไหนไม่รู้อะ
เขาบอกให้จับตาดูเส้นทางการเงินเราไว้ เดี๋ยวทางป้ามานิดก็เอามาใช้ อ่าอ่า
เขามีพยานหลักฐานอะไรทำให้เขามั่นใจว่าถูกแน่ทางนี้เอาไปแน่
มีพยานบุคคลนั่นแหละครับที่ยืนยันมีมีตัวเด็กชายเด็กหญิงแล้วก็แม่เขาแค่สามคน
มาเบิกความที่ศาลไม่มีนอกเหนือจากนี้แล้ว
ก็เป็นไปตามคำพิพากษาที่ออกมาตามคำสั่งสารที่ออกมาใช่ไหมคะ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
ทนายรณรงค์ได้เจอทนายฝั่งของทางบ้านคุณแม่โบตันบ้านน้องผู้ชายบ้างไหมคะ
ไม่ได้เจอเลยครับไม่ได้เจอเลย เออเพราะว่าดูแล้ว ดูจากการให้สัมภาษณ์นะคะดูจากการให้สัมภาษณ์ทนายทางฝั่ง ที่อ้างว่าเป็นเจ้าของเนี่ยเขาก็มั่นใจนะ
ยังมั่น ก็มั่นใจ แต่ว่าแต่ว่าพยานหลักฐานทุกอย่างมันมันต้องใส่ไปหมดแล้วใช่ไหม ว่าทางเนี้ยไม่ได้ถูก
ถ้าถูกเนี่ยคงไม่มาใช้ชีวิตรับจ้างเกี่ยวข้าวรับจ้างตัดอ้อยวันละสองร้อยหรอกครับ
ใช่เรียกในคดี เออแจ้งความเท็จเรียกเข้าไปเท่าไหร่นะคะ แจ้งความเท็จ
ผมเรียกผมผมนี่แหละเป็นคนให้เรียกไปสองแสนทางอายการท่านก็ฟ้องให้สองแสน
อันนี้เดี๋ยวนะแจ้งความเท็จเบิกความเท็จฟ้องเท็จเนี่ยคืออยู่ในสำนวนเดียวกันไหมคะ
คนละคดีครับแจ้งความเท็จเนี่ยเป็นของพื้นที่สพอหนองหง
ซึ่งหนองหงเนี่ยท่านดีมากท่านฟ้องให้ไวทุกคดีเลยทั้งพรากผู้เยาว์ทั้งแจ้งความเท็จขึ้นศาลหมดเลย
ส่วนทางนางรองเนี่ยยังอยู่ในชั้นพนักงานอายการยังไม่ได้มีคำสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง
ทนายรณรงค์ตอนนี้มันเดี๋ยวนะคะถ้าเป็น
มันมันไม่เหลือคดีอะไรที่มันจะจะเสร็จเร็วได้แล้วสิเพราะว่าคดียักยอกก็คือ

แล้วก็ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยคือเป็นยอมความไม่ได้ทั้งหมดเลย

ล้านกับสามสิบล้านอันไหนจบเร็วกว่ากันเนี่ย
ผมว่าจบช้าทั้งคู่อะครับ
คดีนี้มันไม่น่าจะยาวเลยนะคะ
คือคดีนี้มันไม่น่าจะยาวหรอกถ้ามันยอมรับมากันมาตรงว่าเด็กโกหกอะ
เพราะว่าก็ไปคาดฝันว่ามันจะมีเงินสิบสองล้านมาให้แต่มันไม่มีไง

มันจะไปอมของของเด็กทำไมทีนี้เราก็เลยใช้สิทธิ์ทางกฎหมาย
ผมก็สิทธิ์ทางกฎหมายเหมือนกันแล้วหนักกว่าด้วย

ทนายรณรงค์วันนี้ ข้อมูลจากทนายรณรงค์สั้นขอบคุณมากเลย
ต้องมาคุยกันอีกหรือเปล่านะสิบสองล้านเนี่ยนะ

ขอบคุณนะคะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ

คุณผู้ชมค่ะดิฉันก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะต้องมาคุยเรื่องหวยสิบสองล้านต่ออีกนะคะแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าคดีอีกสองสามหรือสี่สำนวนที่ว่านี้จะต้องมานั่งคุยกันอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวตามกันต่อเพราะคดีที่เหลือเนี่ยยอมความกันไม่ได้แล้วค่ะ

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์สวัสดีค่ะ